มาว่ากันด้วยเรื่องของการขอโชคขอลาบกันดีกว่า

พรุ่งนี้แล้วนะคะออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ก็ขอให้โชคดีขอให้รวยกันทุกคนไปดูที่นี่ค่ะ
ที่บุรีรำลูกควายมีสองหัว
คือพอแม่ควายคลอดลูกออกมาออกลูกมาลูกมีสองหัวแต่ตายนะ
แต่มันก็แปลกไงคนก็เลยไปแบบเออขอโชคขอลาบกันเดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยค่ะ
นี่เขาก็เลยทำพิธีกันแบบนี้เลยนะคะเออแปลกเนอะ

ชาวบ้านตำบลปังกูอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำค่ะ
นำซากลูกควายประหลาดมีสองหัวมาให้ดูนะคะครับ

ก็เลยเอาไปขึ้นหิ้งกลางแจ้งทำพิธีตามความเชื่อ

ชาวบ้านก็ไปเส้นไหว้กันเยอะเลย
ทำพิธีสะดอกเคราะห์ให้กับหมู่บ้าน
เชื่อว่าจะทำให้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ
นางสาวสุวิมลชะลางรำอายุยี่สิบสี่ปี
บอกว่าเธอเลี้ยงควายเอาไว้สองตัว

ตัวหนึ่งท้องเย็นเมื่อวาน
ควายตัวที่ท้องน้ำเดินคล้ายจะออกลูก
ไม่นานขาลูกควายโผล่ออกมา

ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านว่ามาช่วยหน่อยก็มาช่วยกันหลายคนเลยนะคะ

ก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากสัตวแพทย์
รวมแล้วคนที่ไปช่วยทั้งหมดเก้าคน

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาสี่ชั่วโมง
ดึงลูกควายออกมาได้ตอนเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีค่ะ
แปลกตรงที่ว่ามีสองหัวเนี่ยค่ะ

คลอดตอนขามันออกมาประมาณสิบห้าเอ้ยสิบเจ็ดนาฬิกา
นาฬิกามันมันคลอดออกมาเสร็จตอนกี่ทุ่ม
ตอนสามทุ่มยี่สิบสี่ค่ะ

ค่ะอาจจะติดอยู่นานเพราะว่าของกว่า
แล้วแล้วแล้ว
แล้วในบ้านมีใครโชคดีอะไรบ้าง
แม่ค่ะแม่

ชาวบ้านก็ไม่พลาดไปดูเลขเด็ดนะคะ

เช่นก้านทูบ

ไปดูว่าการทูบมันจะแบบเป็นเลขอะไรไหม

อะไรแบบนี้ทุกอย่างที่แบบที่ดูได้

แล้วก็ทูบที่จุดแล้วแล้วก็ร่วงลงมา

ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
เดี๋ยวจะพาไปดูตาน้ำผุด
อ่ามันผุดขึ้นมานะครับ

ในพื้นที่ตำบลด่านช้างอำเภอบัวใหญ่นะครับ
บ้านเลขที่หนึ่งสี่สองและห้า

บางคนก็ตักน้ำใส่พัชนะไป

บางคนเอาไปทาเอาไปถูเอาไปล้างตามร่างกาย
เพราะมีความเชื่อว่าจะรักษาโรคได้

รู้ข่าวรีบมาตรวจให้เลยนะครับ มาตรวจคุณภาพน้ำของตาน้ำ ค่ะ
และมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับอาจก่อให้เกิดอันตรายได้
เพราะฉะนั้นฝากแจ้งไปยังคนที่เอาน้ำกลับบ้านไปนะครับ
อย่าไปใช้ดื่มใช้กินนะฮะอย่าเอาไปใช้อาบใช้ทาใช้เช็ดล้างอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรกฟ้า ที่ดูแลความเรียบร้อยอยู่ที่พื้นที่บ่อตาน้ำผุดบอกว่า
เนี่ยมีคนมาอ้างตัวบอกเป็นนักแสวงบุญนะเขาบอกว่าเขาจะไปทุกที่ที่มีข่าวเกี่ยวกับพญานาค
พอรู้ข่าวมีบ่อตาน้ำผุดเขามา พอมาถึงใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูป
ปรากฏว่าภาพที่ออกมามีลักษณะคล้ายหงอนพญานาคสีแดง
แล้วก็มีฟองอากาศผุดขึ้นมาคล้ายพญานาคเล่นน้ำ
ชาวบ้านบอกโอ้โหอัศจรรย์ใจมาก ก็เลยมาทีนี้ไม่ได้มาดูตาน้ำผุดอย่างเดียวแล้ว
นี่ฮะเห็นไหม มาดูอิทธิฤทธิ์ของพ่อปู่พญานาค
แล้วที่เหลือก็แน่นอนครับก็ตามมาด้วยผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็ตามตาน้ำผุดกับตามพ่อปู่พญานาคมา
ที่นครราชศรีมาเหมือนกันเดี๋ยวพาไปอีกที่หนึ่ง
เพราะว่าที่นี่มีต้นมะพร้าวแปลก แปลกยังไงฮะ ยอดเนี่ยคล้ายกับเสียญพญานาค อ๋อเหรอ
อยู่ในสวนหลังบ้านของในดอนแวงไทยสงศ์อายุหกสิบ
บ้านเลขที่หนึ่งสองสองหมู่สอง ครับ อำเภอเมืองยาง
ดอนบอกว่าต้นมะพร้าวต้นนี้แปลกก็คือที่ยอดคดไปคดมาคล้ายเสียญพญานาคอะค่ะ
ต้นก็ปกติไม่ได้สูงเหมือนต้นมะพร้าวทั่วไปคือเนี่ยแค่นี้เลยต้นแค่
ชาวบ้านบอกว่าก็ไปจุดทูปกลับไหว้ขอโชคขอลาบขอเลขเด็ดนะคะ
เขาเคยถูกรางวัลกันมาแล้วนะคะ ที่ต้นนี้ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ อ๋อตรงนี้ไง อืมเอา
วัดไผ่แขกที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็มีคนไปเยอะแยะไปหมดนะฮะไปกราบไหว้หลวงพ่อเสด็จประธานพร
พระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่าห้าร้อยปีแล้วก็หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
ขุนช้างมหาเศรษฐีแห่งเมืองสุพรรณด้วยแม่สบายทิพย์แม่ตะเคียนทองด้วย
อยู่ที่สาราในวัดกัน ผู้ที่เขาต้องการโชคลาภเขาก็มาที่นี่
ก็มาทั้งกระซิบนะที่ข้างหูพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีก็มี
หอมแก้มก็มีเพื่อให้ได้รับพร อ่างน้ำมนต์ที่หน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
ไม่มีใครพกกลับบ้านเลยฮะ ใหญ่มากเอออยากลองอยากลองค่ะ
ส่วนอีกจุดค่ะที่สารแม่สบายทิพย์แม่ตะเคียนทอง
ชาวบ้านจากอำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรีไปกราบไหว้ขอพรใช้แป้งลูบขูดหาเลขนะคะ ครับ
ก็เขาบอกว่ามีลูกชายบอกว่าเห็นเลขอืมก็จะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
วัดบ้านใหม่โคกมรุมตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านอันเชิญ ตะเคียนพ่อปู่ทองคูณแม่ย่าเทวีมาจากบ่อทรายแห่งหนึ่ง
อ่าแล้วก็เชิญมานะฮะที่วัดนะครับอ่ากรรมการวัดก็บอกว่าก็ฝัน
ฝันเยอะแยะไปหมดเลยอ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังดูกันแล้วกันนะฮะ หลังวัดสามจุนครับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี เนื่องจากมาเข้าฝันว่าผมได้บรรทุกต้นตะเคียนมา เป็นแผ่นไม้กระดานครับไม้ตะเคียนเก้าต้นนะครับแต่ทำเป็นแผ่นแล้วเก้าแผ่นจึงได้เดินทางไปดูตามที่ฝันแล้วมีคนบอกเล่ามาว่าเขาจะถวายวัดผมก็ไปเจอครับแล้วก็ได้ทำ

เพราะฉะนั้นรถเทลเลอร์ก็เลยเป็นที่สะดุดตาของบรรดาผู้ต้องการโชคลาภทั้งหลาย
ก็ไปดูทะเบียนรถกันวัดต้นตะเคียนก็ดูแล้วอายุน่าจะมีสักเจ็ดร้อยยี่สิบปีได้
ดูจากการโอบวงรอบอะไรพวกนี้นะครับ อืม นะคะ
ไปที่เกาะเจ้าแม่นาคีกลางฝ่ายท่ามะนาวอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
แม่นาคีถือว่าเป็นหลานที่พญานคราชพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
เป็นหลานสาวที่พ่อปู่แม่ย่ารักที่สุดนักท่องเที่ยวไปกันเยอะเลย
ก็ นายยุทธชัยหลวงหลากอายุหกสิบเอ็ดปีเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าไปถามหาว่าพ่อจ้ำประจำเกาะอยู่ไหน
ก็ทราบมาว่าพ่อจ้ำเสียชีวิตแล้วหลังจากเกิดอาการวูบญาตินำส่งโรงพยาบาล
นักท่องเที่ยวเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าพ่อจ้ำเนี่ยไปเข้าฝันให้นำน้ำแดงที่เคยพูดไว้มาถวายเจ้าแม่นาคี
ทุกครั้งที่มากราบก็จะโชคดีนะคะครั้งนี้ก็ไปส่องขันน้ำมนต์เหมือนเดิม
ก็ไปส่องดูน้ำตาเทียนนะคะก็ไปดูหลายอย่างเลขที่บ้านอายุพ่อจ้ำหลายอย่างเลยค่ะ